เอ้ามันเกิดอะไรขึ้นแต่กล้องวงจรปิดมันจับภาพได้ค่ะ
จับภาพตอนที่นายนัทวัฒน์เพ็งจันทร์เนี่ยอายุ ยี่สิบ ปี
ยังเป็นนักศึกษาชั้นปวสอยู่เลยนะ
สาขาช่างไฟฟ้าอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ
คุณผู้ชมลองดูเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้

เจ้าตัวก็ยืนยืนรอกดเงิน
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมในกล้องเนี่ย
มันจะมีจังหวะที่มีรถมอเตอร์ไซค์มาสองคัน อืม
คันมีวัยรุ่นสามคนมาสองคัน

คุณผู้ชมนี่จังหวะนี้ทำร้ายแล้วนะเรียบร้อย

เจ้าตัวบอกว่าตอนที่วัยรุ่นกลุ่มนี้เข้ามามาถาม
มถามว่าเรียนที่ไหนตัวเองก็เลยบอกไปว่าเรียนจบแล้วแต่กลุ่มคนก่อเหตุไม่ฟังค่ะรุมชกต่อยเขาใช้ทั้งเท้าทั้งอะไรเตะจนโอ้โหได้รับบาดเจ็บปาก แตกใบหน้าเขียวช้ำเลยนะไม่ พอแค่นั้นมีอาวุธมีดด้วยพี่ปอ เนี่ย อืม ค่ะ โอ้โฮ

เอาแหวนรุ่นแล้วก็หมวกไป
ส่วนวัยรุ่นอีกคนยืนคอยดูคุมเชิงอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมลองไปฟังเสียงผู้บาดเจ็บหน่อย
ผ่านไปประมาณ ห้านาทีมั้งพี่ มีกลุ่มวัยรุ่น ขับรถมาสองคันสามคน
มาถึงเขาก็ถามว่าผมเรียนไหนผมก็ว่าผมจบแล้ว
แล้วทีนี้เขาไม่ฟังอะไรเลยเขาก็ลุมตะลุมบอลใส่ผมเลย
เขาไม่ได้พูดอะไรเขาตะลุมบอลเสร็จเขาหยิบของผมไปแล้วก็เอาหมวกผมไป

แต่ตะลุมสองคนอีกคนนึงยืนมอง
ตามที่คือผู้บาดเจ็บเนี่ยคุณนัทวัฒน์เขาเล่าเลย
อยู่ดีแล้วมาโดนทำร้ายแม่มันก็คงไม่ต้องคาดเป็นอย่างอื่นนะคะ
สถาบันแน่เพราะว่าอะไรอะเอาแหวนรุ่นไปเอาหมวกไปอีก
เขาบอกว่าตอนนี้เจ้าตัวนะก็เอาเป็นว่าไปแจ้งความแล้ว
ที่สภ.เมืองสมุทรปราการแล้วก็เดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวเขาบอกว่ากลัวแล้วตอนนี้กลัวจะไม่ปลอดภัย
แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าโดนอีกล่ะแล้วถ้าเกิดว่ากลุ่มวัยรุ่นแบบเนี้ย
มันรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนอีกแล้วถ้ามันยังไม่ได้โดนจับอะ
เขาก็กลัวว่าตัวเองจะได้รับอันตรายอีกนะคะ
ก็อยากจะเร่งขอให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวกลุ่มนี้มาดำเนินคดี
แล้วเจ้าตัวยืนยันนะไม่เคยมีเรื่องหรือรู้จักกับคนที่มาก่อเหตุเลย
คิดแหละว่าใช่แน่ต้องใช่แน่
น่าจะเป็นเรื่องคู่ขัดแย้งต่างสถาบันค่ะน่าจะเหตุผลนี้แหละ
นี่แหละบางทีใส่เสื้อสถาบันแทนที่จะภาคภูมิใจ
มันกลายเป็นว่าไม่กล้าใส่เพราะมันจะเกิดอันตรายไปอีกนะคะ
ไปหาซื้อไอ้พวกแหวนรุ่นอะหมวกอะออนไลน์

เขาขายเอาจริงก็ต้องแนะนำกันแบบนี้
ฉันมีเยอะแล้วฉันอาจจะดูแบบโอ้โหมีแบบเท่อะไรอย่างนี้ ใช่ไหม